อยู่มีวันหนึ่งหลับไปเผลอหลับไปแล้วไนกี้เล่าให้
ฟังว่าในฝันนั้นนะคะท้าเวสุวรรณมาหาแล้วท่านก็มาบอกด้วยนะคะว่า
ไนกี้อุทิศส่วนกุศลให้ข้าด้วยนะแบบนี้เลยอะเสียงดัง
ฟังชัดนะคะก็เลยตอบกลับไปว่าแบบคืออะก็พูดอะมี
สื่อสารกับท่านนะคะบอกว่าเอาท่านทำไมต้องมาบอกแบบนี้
ผมไม่ได้นับถือท่านแบบนี้เลยนะคะเพราะว่าด้วยความที่
กลัวด้วยแหละนะคะเพราะว่าท่านเป็นยักษ์ค่ะแต่ว่าท้าย
ที่สุดคุณผู้ชมพอตื่นขึ้นมาเสร็จปั๊บรีบไปพลิก
ตำรงตำราเลยล่ะค่ะศึกษาประวัติท่าน
ปรากฏว่าอ๋อท่านเหมือนมาให้แบบสติปัญญาอะไรแบบประมาณนี้คุณผู้ชมนะคะ
ท่านก็มาเข้าฝันผมว่า ให้เห็นภาพผมมานั่งปล่อยปลาอยู่
แล้วก็บอกว่าเวลาทำบุญปล่อยปลาให้นึกถึงท่านด้วย
แล้วผมก็เลยถามเหมือนในฝันก็ถามว่าเอาแล้วเป็นใครเหรอครับ
ท่านบอกท่านบอกผมว่าท่านเป็นทาเวสวรรณ
แต่มันก็เป็นเรื่องพ้องแบบแปลกอันนี้ผมคิดเองนะอยู่
ผมว่าเออนามสกุลผมเนี่ยก็ป้อมสุวรรณเนอะแล้วท่านก็เวชสุวรรณ
ก็ประหลาดดีนะเออก็มีคำว่าสุวรรณเหมือนกันอะไรอย่างนี้
เป็นเรื่องพูดยากอะครับผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกัน
ก็เลยได้มานับถือท่านอีกองค์หนึ่งอะไรอย่างนี้ครับ
เป็นเรื่องของความเชื่อความคล้องจองนะคะของนามสกุล
ทาเวสุวรรณกับนามสกุลป้อมสุวรรณเนาะแบบนี้ค่ะ